ยังอยู่ที่สมุทรปราการเป็นยังไงเนี่ยวันนี้เป็นลานประลองหรือยังไงสมุทรปราการ
นักเรียนอาชีวะคราวนี้ต่างสถาบันนะครับตะโกนท้าทายกันไปมาบนรถนะครับ
แล้วยกพวกไปเป็นสิบคนเลยคราวนี้ไปทำร้ายคู่อริกล้องหน้ารถชาวบ้านจับภาพไว้ได้ครับ
ยังไงดีเนี่ยตำรวจโรงเรียนฝ่ายปกครองสมุทรประการ
จะดูแลบ้านท่านยังไงดีครับ นี่แยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ตะบนสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
ภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านครับกำลังขับรถผ่านนะฮะ
บริเวณนี้จับภาพไว้ได้ กลุ่มนักเรียนอาชีวะยกพวกทำร้ายกันกลางถนนเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ถ้ารถคุณผู้ชมจอดอยู่ตรงกลางเนี่ยจะจะทำยังไงน่ะ
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาครับ
กลุ่มนักเรียนอาชีวะของสถาบันแห่งหนึ่งกว่าสิบคนนั่งรถเมล์กันมาเห็นไหมจากย่านสำโรงใต้
จะไปเรียนนะจะไปเรียนระหว่างทางเจอกับกลุ่มนักเรียนคู่อลี
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาโอ้โหชู ชูคอเอาตัวออกมานอกรถตะโกนท้าทายกันนะครับ
ก่อนที่อีกกลุ่มจะขี่รถตามรถเมย์มาจนมาถึงแยกนี้ทั้งสองฝ่ายลงมาปะทะกันครับ
โดยฝ่ายที่นั่งอยู่บนรถเมย์ ลงจากหน้าต่างเลยไม่ลงประตูด้วยลงจากหน้าต่างนะฮะ
แม่วิ่งไปใส่อีกฝ่ายหนึ่งเหตุการณ์นี้ชาวบ้านนะครับ
ไม่ต้องแอบคิดในใจคิดดังๆเลยนะฮะเด็กดีของพ่อแม่ตีกันแต่เช้าเลยเขาว่า
นะฮะคนเขาจะรีบไปทำงานรถก็ต้องมาติดเพราะพวกคุณตีกัน
เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บนะครับทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันหนีไป
อีกเหตุการณ์หนึ่งคราวนี้ตีกันในกรุงเทพมหานครบ้างนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคนก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในซอยมหายสวรรค์หก
เขตบางคอแหลมนะครับ
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกำลังชุนละมุนกันอยู่เลย
พอกลุ่มวัยรุ่นเห็นตำรวจปั๊บทำยังไงฮะ
หนีสิครับหนีไปคนละทิศคนละทาง นี่อะไรครับนี่อะไรตำรวจเจอระเบิดชนิดประดิษฐ์เองหนึ่งลูกครับ
ยังไม่ได้ปลานะยังไม่ได้ปลาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ที่เกิดเหตุเจอผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับพลเมืองดีพาส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงไป
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นให้การแบบนี้บอกว่าวัยรุ่นที่อยู่ในซอยเนี่ยเข้าใจผิด
คิดว่าอีกกลุ่มมาหาเรื่องเขาก็เลยพามาเคลียร์
แต่พอมาถึงวัยรุ่นฝั่งในซอยไม่ยอมคุยด้วย
ก็เกิดการชนละมุนปลาระเบิดกัน
บางคนมีมีดนะครับได้รับบาดเจ็บกันหลายรายเลย

ให้หยุดให้หยุดถ้าไม่หยุดกูจะยิงฮะ

แล้วจังหวะนั้นตำรวจก็มาพอดี

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ตรวจค้นบ้านพักของกลุ่มผู้เสียหาย

ขณะเดียวกันก็นำตัวกลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหาย

ซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าไปปลาระเบิดเนี่ย

ในเพชรนี่อายุยี่สิบปี

กับกลุ่มคู่กรณีมาเคลียร์กัน
แล้วมาเจรจากัน นะครับพอฝ่ายของเขาเนี่ยมาถึงก็ถูกกลุ่มของผู้เสียหาย
ใช้มีดแล้วรถกระบะไล่ชนกลุ่มของเขาแล้วยังมีการเอาปืนมาจ่อศีรษะเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มอีกนะฮะ
ทำให้กลุ่มของเขาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้วก็ใช้ระเบิดที่ผลิตกันเองคว่างใส่เพื่อเปิดทางหนี
ขณะที่วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับก็รู้จักกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเล่าบอกว่า ระเบิดที่เอามาใช้ก่อเหตุเนี่ย
ทราบว่า วัยรุ่นดูมาจากออนไลน์ฮะแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับมันมี เนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่ม อาชีวะ เนี่ย นะครับ ไอ้ลูกบอลนะครับใช่แกะข้างใน นะครับไม่ใช่ เอามาใส่ หิน ใส่
เห็นเขาเป็นแบบอย่างก็เลยเอามาใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวเองครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมโอ้โห เดือดเดือดทั้งนั้นเลยนะวันนี้คุณวราพร
ก็ไม่รู้เกี่ยวข้องกับว่าเปิดเทอมด้วยหรือเปล่านะคะได้มันมีการมารวมตัวกันนะคะอืม